สำหรับภรรยายืนหนึ่งของพี่เสกโลโซ
คืออย่างนี้มีแฟนคลับกลุ่มนึงค่ะของพี่การ
เขาเอาจำนวนชั่วโมงที่พี่การโพสต์
ว่าได้นอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้มาบวกรวมกัน
แล้วก็ได้จำนวนห้าสิบแปดชั่วโมง
จากนั้นก็นำไปตีเป็นตัวเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่โอ้โหงวดที่ผ่านมาแววๆว่าถูกกันหลายหมื่นเลยนะคะส่วนงวดนี้พี่การจะโพสต์อีกไหมแล้วมีเลขเด็ดอะไรขยับมา
พี่โพสต์ว่าคือประมาณว่าพี่กลัวผีก็เลยแบบตามติดเสกเสกนอนยังไงก็จะนอนก็คือจะนอนให้เยอะที่สุด
พี่นอนหลับคืนแรกยี่สิบหกชั่วโมงคืนที่สองสิบแปดชั่วโมงคืนที่สามสิบสี่ชั่วโมง
แฟนคลับเขามาบวกกันเป็นห้าแปดที่ออกไปงวดก่อน

ก็น่าจะมีนะวันนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์บอก
ส่วนเรื่องคดีความตอนนี้นะคะคดีมีทั้งหมดยี่สิบกว่าคดีค่ะ
พี่การบอกจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกว่าโดนคดีอะไรกันบ้างนะคะ
ที่แน่วันนี้มีนัดเคลียร์คดีกับอีฟแม็กซิม
ต่อด้วยวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอุทธรณคดีกับเสียโป้
ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมมีคดีกับแซนวิชปิดท้ายกันที่
คดีของพี่เสกโลโซนะคะก็ให้ทนายดำเนินการอยู่
หวังว่าสารจะเมตตาพี่เสกบ้างค่ะ
พี่จำไม่ได้เกือบยี่สิบนะของพี่
ตอนนี้การกำลังจะยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่สิบเจ็ด

ในที่สารสั่งยกฟ้องใน ชั้นต้น
ของพิเศษก็ดำเนินเรื่องต่อไปก็ยังไม่รีบ
ค่อยต้องแบบเป๊ะก่อนแล้วเราค่อยกำลังแบบอยู่ในขั้นตอนดำเนินการ
ตอนแรกก็เครียดมากตอนนี้ก็เวลามันก็ผ่านไปก็ดีขึ้น

เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในบันเทิงไทยรัฐเย็นนะคะ